สู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยาก
รวย เศรษฐีป้ายแดงตึนตึนตึนตึนนี่นี่โชว์หน่อย วันนี้ครับพา กับรายการ
ตองกับคุณผู้ชมมาไกลมาก ที่ไหนคะ

บ้านเราเสาสูงและต้นตาล

ขึ้นมาจากเรือก็คือขึ้นถึงร้านเลย

แล้วบอกว่าโอ้โหรายได้นี่แบบว่าเป็นหลักเลยนะ

บ้านเราเสาสูงและต้นตาล

พวกปลาพื้นถิ่นของทะเลบางแสน

มาทำเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคน

ที่คนมักนิยมเอามาทำเมนูพล่าปลากุแลนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งราคาที่ร้านเนี่ยก็บอกเลยว่าถูกถูกแถมประหยัดและอิ่มท้องแน่นอน
เริ่มตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย
แต่เอ๊ะร้านลับอยู่ลึกขนาดนี้ทำไมทำไม
คนถึงตามเขามาชิมกันล่ะครับ
เอาเป็นว่าไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลย

อยากรู้ว่าร้านอะเป็นร้านที่แบบเข้ามาลึกมากเลยนะคะ

มีลูกค้าเก่าตามมา
มีค่ะเมื่อก่อนแม่เปิดอยู่ตรงเขาสมุกเขาจะเอาเดือนหมื่นห้าเราไปเช่าไม่ไหว

ก็เลยเป็นที่มาของคำแรกของชื่อว่าบ้านเรา
ใช่กลับบ้านเราไงเสาสูงก็คือเสาดีแท็กสูงมาก
คือเอามาจากที่เก่าให้ลูกค้ารู้
ที่เขาตามมาเนี่ยเขามาติดใจเมนูอะไรของแม่ครับ

แล้วก็ปลากุแลผ้าปลาทูราดน้ำปลา
ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟแล้วก็มีอ้อส่วนกรอบ
เดี๋ยวลองไปชิมกันเราไปเข้าครัว

ไม่เคยเห็นเลยอะเกิดมาหนูเพิ่งเคยได้ยินนะอร่อยหนูมันเป็น

ปลาพื้นบ้านที่จังหวัดชนบุรีนี่ต้องรู้จักทุกคน

ต้องขูดเกร็ดเลาะเลาะกล้างตัดหัวเนี่ย
แล้วเอาแต่เนื้อมาทำผ้าปลากุแล

แม่ทำไมเขาต้องเรียกปลาเห็ดโคนอะมันมันเหมือน

งั้นวันนี้วันนี้ขอรวมสองเมนูนี้ดีกว่า

ถ้าจะแกงป่าเราก็จะต้องไปปรุงน้ำพริกกันก่อน
ทำพริกแกง ใช่ทำพริกแกง
จากความสดของอาหารทะเลแล้วอีกหนึ่งหัวใจของอาหารก็คือเครื่องปรุงและพริกแกงนั่นเอง
แต่จะมีอะไรบ้างนั้นรอติดตามในช่วงหน้าครับ
เพราะตอนนี้เราจะขอพาคุณผู้ชมไปนั่งเรือกันที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ที่นี่เนี่ยเขามีร้านข้าวหมูแดงเจ้าเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่งที่ขายมานานกว่า สี่สิบแปด ปีแล้วล่ะครับ
แถมอร่อยจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยต่างติดอกติดใจ
ที่สำคัญเนี่ยยังมีสกิลขั้นเทพหั่นของแบบไม่ต้องมองแบบนี้ด้วย

ว่าแต่ที่หั่นแบบไม่มองเนี่ยเพราะอะไรล่ะครับ
ที่แท้ก็จะได้เรียกลูกค้าไปด้วยนี่เอง
แบบนี้ต้องฝึกนานไหมล่ะครับ
พศที่แปดอะประมาณ สี่สิบเจ็ด ปี
แล้วเคยโดนมีดบาดบ้างหรือเปล่าล่ะครับ

แต่เดี๋ยวนี้ไม่โดนแล้ว ไม่โดนแล้ว
มันต้องมีบ้างละเนาะลุงอ้วน
อะงั้นให้ลุงอ้วนโชว์ให้ดูหน่อยได้หรือเปล่าล่ะครับ
แล้วที่ร้านลุงอ้วนเนี่ยมีอะไรขายบ้างล่ะครับ
มีข้าวแดงนะไก่เครื่องในไก่หมูกรอบ

มีทั้งข้าวหมูแดงข้าวหน้าไก่แล้วก็ข้าวหมูกรอบกันเลย
แบบนี้วันหนึ่งใช้หมูแดงหมูกรอบเยอะหรือเปล่าล่ะครับ
มันไม่แน่นอน ไม่ดังทีก็สี่ห้าโลมั่งก็มี

ก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ย
แล้วลุงอ้วนมาขายข้าวหมูแดงบนเรือแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ

แสดงว่าลุงอ้วนเนี่ยเป็นชาวดำเนินสะดวกอยู่แล้ว
แบบนี้ในการค้าขายเคยมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าล่ะครับ

เลย ไม่มีเลยล่ะครับ

แสดงว่าลุงอ้วนเนี่ยต้องมีข้อคิดดีแน่
งั้นฝากข้อคิดไว้สักหน่อยดีกว่าครับ
ถ้าเกิดเป็นคนขยันหน่อยคงไม่อดตาย

ถ้าเกิดขี้เกียจก็มันก็ไม่มีกิน
ใครอยากลองไปชิมข้าวหมูแดงหมูกรอบฝีมือลุงอ้วน
กับลีลาการหั่นแบบไม่ต้องมอง
ก็ไปกันได้ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ลุงอ้วนจะจอดเรือขายอยู่ที่ท่าพจวัน

โมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเท่านั้นนะครับ
ช่วงหน้าใครที่กำลังรอสูตรเด็ดแกงป่าปลาเห็ดโคน
และภาพป้ากุแลจากร้านบ้านเราเสาสูงและต้นตาล

เดี๋ยวกลับมาห้ามพลาดครับ

ติดหนี้เขาลุงตุงนังนะตอนนั้นเป็นแสนอะ

ผัดวันละร้อยยี่สิบห่อทุกคน
คุณพ่อติดเหล้าหนักขนาดไหนคะ?
เศรษฐีป้ายแดงตึนตึนตึน

วันนี้เฮียป้องและน้องใบตองเราอยู่กันที่บางแสนจังหวัดชนบุรี
พาคุณผู้ชมมาบุกร้านลับกับร้านบ้านเราเสาสูงและต้นตาล
เป็นร้านบ้านอาหารพื้นถิ่นเมนูหลักร้อย
ซึ่งวันนี้เฮียป้องและน้องใบตองขอบุกเข้าครัวทำเมนูเด็ด
แกงป่าปลาเห็ดโคนและพลาปลากุแลจะมีเคล็ดลับการทำยังไงตามไปชมกันเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ผิวมะกรูด เติมเกลือนะคะ ผิวมะกรูด จ้ะเกลือนิดนึงมันจะได้ไม่กระเด็นกระ
ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่กะปิทีหลัง

มั่งหนู

อยนึงใส่มะเขือใส่อันนี้พริกไทยอ่อนเนี่ยตัวทำให้
หอม กระชายซอยนะคะ ใบมะกรูดแล้วก็จะใส่น้ำปลา กระชายซอยค่ะใบมะกรูด
ปรุงรสด้วยน้ำปลา แต่ถ้าเกิดมีไม่

เพิ่ม ได้บางบางคนนี่เผ็ดแล้ว ได้เผ็ดเผ็ด อ๋อแซ่บๆ
เพิ่มได้ ปลาเห็ดโคน เอาปลาใส่แล้ว

เดือดเลยนะครับ ครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะขาวใช่ไหมแม่ ใช่
เพราเนี่ยมันจะช่วยอร่อย ให้หอมขึ้นหอมขึ้นอะ โอ้ให้ปลา ปลาเยอะมาก

อะเริ่ม เริ่มจาก อะมาค่ะ
เริ่มจากเราก็ต้องซอยตะไคร้นะคะ
ถ้าเอาแซ่บเราก็จะใส่พริกขี้หนูเยอะเยอะอ่า
น้องใบตองตำตำบุบ หนูว่าจะเข้าตาของจริงเนี่ย

จะบอกเลยว่าติดอยู่ที่มือเต็มเลย

ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ชูรสนิดนึงน้ำตาลนิดนึง
เป็นปลาที่กินดิบได้เลย หั่นหั่นค่ะลูก

ขั้นตอนการยำนะเราก็มะนาวแค่ไหนน้ำปลาแค่นั้น

นี่เสร็จแล้วสองเมนูนะคะแต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งเมนูปลาทูเมื่อกี้วัตถุดิบที่เราเห็น
ปลาทูทอดน้ำปลาเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
จะมาทำปลาทูทอดราดน้ำปลาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
วัตถุดิบของเราก็มีปลาทูสดๆนะคะ แล้วก็มีน้ำมะนาว น้ำตาลทราย ชูรส แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ
ปลาทูเนี่ยเราก็จะล้างน้ำทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
แล้วเราก็จะบ้างนิดหน่อยค่ะเวลาทอดมันจะได้แลดูน่ารับประทาน
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทอดปลาทูค่ะไฟนี้จะแรงนะคะ
เพื่อปลาทูจะได้ไม่ติดกระทะทอดไปเรื่อยใจเย็นๆไม่ต้องไปรีบกลับมานะคะ
ทีนี้เราจะดูว่าปลาทูกรอบเนี่ยเราก็พลิกไปพลิกมาดูว่ามันสุกทั่วถึงกันดีหรือยังนะคะ
เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะตักปลาทูมาพักไว้
ขั้นตอนทำน้ำลาดใส่น้ำตาลทรายค่ะสองช้อนนะคะใส่ชูรสนิดหน่อยค่ะ
แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะค่ะ จะใส่มะนาวค่ะ คนให้มันละลายเข้ากันให้ดีนะคะ
ทีนี้เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำนี่ราดลงไปนะคะ
ก็จะทำอย่างนี้นะคะ ให้มันละลายเข้ากันนะคะ อ่า เอาปลาไปคลุกกับน้ำราดนะคะ
ทีนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะปลาทูทอดราดน้ำปลาจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ต่อไปก็ถึงเวลาที่เฮียป้องและน้องใบตองจะไปชิมความอร่อยกันแล้วล่ะครับ

ใจมากเดี๋ยวแนะนำก่อนว่าตรงเนี้ยมีอีกหลายเมนูที่เรายังไม่ได้ทำ
แกงป่าปลาเห็ดโคนที่พี่ป้องทำไปแล้วก็อันนี้ปลาทูทอดน้ำปลาที่แม่ทำให้ดูนะคะ คือ แต่อันนี้ผม

อันนี้ดูกรอบฟูอ๋อส่วนกรอบ

เทคนิคของเขาเมื่อกี้ที่แอบรู้ก็คือ

หอมพริกแกงปลาเห็ดโคนมันจะนุ่ม

เข้มข้นพริกแกงปลาไม่คาว

สดแน่นอนนะฮะก็แบบนี้เนื้อแน่นทอดสุกกรอบ

อันนี้หอยนางรมใช่ไหม ใช่ค่ะ แป้งมันมันเบาเบากรอบกรอบ อืมมัน

เข้ากับไอ้หอยอะข้างใน อร่อยอร่อยแปลกดีโอ้ยสุดท้าย พลาปลากุเล อืมมันกินแบบติดเครื่องเครื่องสมุนไพรอะ

เครื่องดื่มอะไรนะ คอแห้งมันจะยาวเลย คอแห้งเลย
มันเป็นปลาที่เราทานดิบแต่มันไม่คาว

อร่อยกับทุกเมนูบนโต๊ะพร้อมกับร้านบ้านเราเสาสูงและต้นตาลกันไปแล้ว
ต่อไปเราก็มาเปิดใจพูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตของแม่น้อง
ที่อดีตเป็นภรรยาถูกสามีนอกใจเพราะความเจ้าชู้และก็เคยตกเป็นธาตุของการพนัน
เรียกว่าหมดตัวแล้วอะไรทำให้มีวันนี้ได้ล่ะครับเนี่ย
ก่อนหน้าที่ทำร้านอาหารแม่ทำอะไรคะ
ขายผักอยู่ตลาดใหม่จนวันนี้นะครับ
คือกำลังทำจะดีจะดีอย่างนี้มันก็มีเรื่องให้ครอบครัวแตกแยก

สามีเขาไปติดผู้หญิงเจ้าของร้านคาราโอเกะ

ก็อยู่เขาก็เร่งให้เราออกไปขายผักเร็ว
จากที่เราพักผ่อนสักแป๊บมันก็นอนสักเดี๋ยว

ร้านคาราโอเกะเราก็เดินไป

กินข้าวอย่างนี้เราก็ไปถามตรงเขาก็บอกว่า
อย่ามายุ่งอย่างเงี้ย พูดคำเดียวว่างั้น
เราก็เลิกกันแล้วแม่ก็เดินร้องไห้กลับบ้าน แล้วแม่มีลูกหนึ่ง

ป้าก็ฝากกับย่าไว้
ความรู้สึกว่าแม่ในวันนั้นมันแย่นะลูก

ไม่เอามาไม่ได้ลูกเราขายของเราไม่มีเวลา
เพราะเขาอยู่กับย่าเขารักย่าเขา
วันที่แม่จะตัดสินใจกลับบ้านแล้ว
แม่พูดกับลูกว่าอะไรแม่บอกว่าหนู
แม่ต้องไปทำงานนะอยู่ที่นี่แม่จะเลี้ยงลูกได้ไม่โต
แม่ต้องไปสร้างรายได้มาทำมาหากินเพราะต้องส่งหนู
ให้หนูเรียนให้จบเพราะอยู่ที่เนี่ยแม่อยู่ไม่ได้หรอกนะ

เป็นเด็กดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฟังแม่นะ
เพราะตอนนั้นน่ะตังค์จะซื้อจักรยาน
ลูกขอจักรยานสักคันยังซื้อไม่ได้อะ
เออเราก็กลับมาเนอะกลับมาอยู่บ้าน

แล้วแม่เข้าสู่วงการอาหารได้ไงคะ
แม่ไปทำแม่บ้านที่คอนโดนะคะ

รายได้มันก็ได้สามพันสี่พันวัน
ขายได้ขนาดนั้นก็ได้กำไรนะ โอเคไม่

เสียวันเป็นหมื่นนะลูกติดหนี้เขาลุงตุงนังนะตอนนั้นเป็นแสนนะ

เก้าเกติดกองเคนะกินรอบวงนะสุดท้ายเสีย

แล้วก็ร้องไห้สี่ทุ่มแล้วโยมกุญแจบอกว่า
แสดงว่าแถวเนี้ยต้องมีคนไม่อยากให้กูเล่น
เราก็พูดเปลยเลยแน่จริงอะท้า
แน่จริงให้ถูกดิจะได้เลิกเล่นไพ่

จริงๆเข้าเพื่อน ผีเข้า คือผีเข้า เพื่อนผีเข้าแล้วบอกแม่ว่า กูอะช่วยมึง

แม่ซื้อเลขตามนี้เลย

แล้วอะไรที่ทำให้แม่ย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ

โอ้โหไล่เร็วมากสองเดือนเลยกูจะไปไหน อืม
ก็มาพูดว่าตรงเนี้ยมันมีต้นตาน
คนตกต้นตาลตาย แต่ด้วยที่ดิน

ลือกันว่ามีคนตกต้นตาลตาย พอมีใครมาทำอะไรก็ค้าขายไม่ขึ้น
แม่น้องเลยต้องพึ่งการกราบไหว้ขอพร
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
ทีนี้นะมีอยู่วันนะแม่ก็ทนเรา

แม่ก็ไปไหว้บอกแม่พระธรณีให้เปิดทางเข้าร้าน

ที่ต้นตาลนู้นด้วยบอกแล้วแม่ก็เลี้ยงพระ
พอทำบุญ พอทำบุญเลี้ยงพระเสร็จป้า
อะไรเสร็จนะแล้วแม่อีกวันแม่ฝัน
ฝันว่า มีคนอะเขาจะเอาของดีมาให้นะ
เราก็ต้องดูแลอะไรไว้ดีๆแม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของอะไร
อีกไม่นานเพื่อนเขาก็เอาแมวมาให้
เขาเป็นแมวขาวมณีพันขาวมณีตาสองสี
มันดีคะมันดีค่ะมันดี โอ้ยตาสองสีสวยมาก
มานี่มา พอได้วันดีมาอยู่

ได้ดีหนู เริ่ม เริ่มก่อนนะขาย ดีเลยเหรอ แม่
จะมีเพจเป็ดปุ่นมารีวิวให้ก่อน
ตามมาด้วยหมีทะเลก็มา

ทุกวันนี้ส่งจบปริญญาตรีไปแล้ว
ส่งเขาเรียนจบถึงฝั่งเรียบร้อย

แม่คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้แม่ประสบความสำเร็จ
คิดเมนูของเราที่เราถนัดอะทำไปให้ให้สุดๆไปเลยไม่ต้องไปตามใครเขาวัตถุดิบเราก็ต้องเอาสดๆมึงทำอร่อยไงของไม่สดมันก็ไม่อร่อย

ขอฝากร้านบ้านเราเสาสูงต้นตาลภูผาไว้หน่อยนะคะ

ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สอง สาม เก้า ห้า หก เอาละน้องตองคุณผู้ชมครับ

เสื้อเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

ติดตามเอาไว้เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรอยู่ในนั้นให้ร่วมสนุกกัน
คุณผู้ชมก็เข้าไปร่วมเล่นเกมกันได้แล้วเดี๋ยวเราจะแจกไปเลย
แจกกันไม่อั้นนะครับเข้าไปเพจเราบ่อยนะครับ
ติดตามไปไกลไปแชร์ให้ด้วยนะครับ

แหมเสื้อสวยสวยขนาดนี้ต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับคุณผู้ชม
เคล็ดลับความรวยของร้านอาหารทะเลพื้นถิ่นอย่างบ้านเราเสาสูงและต้นตาล
เราก็ขอออกไปเดินริมถนนตามหาตำนานความอร่อยที่เขาว่ากันว่า
เป็นร้านผัดไทยโบราณพร้อมกากหมูล้นจานกับช่วง
ริมทางสร้างเงินมาแล้วครับ
วันนี้น้องใบตองขอพาคุณผู้ชมไปเปิดตำนานความอร่อยที่เขาว่ากันว่า
เป็นร้านผัดไทยโบราณพร้อมกับกากหมูล้นจาน
และนี่ก็คือร้านผัดไทยยายแดงโบราณขนาดแท้
เพราะร้านนี้เนี่ยเขาใช้เตาถ่านในการผัดพร้อมกับกากหมูที่เจียวเอง

ร้านนี้ตั้งอยู่ริมทางอินธรรมระซอยสี่สิบห้า
ที่มีที่นั่งแค่สองโต๊ะแต่คนเนี่ยแน่นรอกันแบบไม่ขาดสาย
ลับริมทางสร้างเงินจะมีอะไรบ้างนั้น
ไปทำความรู้จักกับพ่อครัวรุ่นที่สามกันเลยครับ
นี่คือรุ่นที่สามของร้านผัดไทยยายแดงเตาถ่าน

แล้วคือทำทีละจานทีละเตาอย่างนี้เหรอคะ?
เต็มที่ได้สามห่อครับผัดกระทะหนึ่ง

เริ่มสี่โมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนครับ

คิวแน่นมากเคยมาแวะสั่ง
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาอีกสองชั่วโมงอะจ๊ะ
ที่ว่าเป็นสูตรโบราณเนี่ยมันแตกต่างจากสูตรแบบ

อ่าคือวัตถุดิบอะทำเองถูกไหม

ซอสมีไหมหรือว่าเขาใช้อะไรบ้าง

แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะ

และนี่ก็คือเครื่องปรุงลับที่แสนจะธรรมดา
เนี่ยเขาเด็ดที่กากหมูทุกคน
กากหมูใช้วันหนึ่งเยอะแค่ไหนอะคะ สิบสองสิบสาม

และเนี่ยเครื่องต่างก็คือถั่วป่นอย่างนี้
คือเป็นคั่วเอง คั่วเองตำเองครับ
เคยนับไหมวันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ห่อ

ผัดวันละร้อยยี่สิบห่อทุกคน

ใส่น้ำมันหมูลงไปใช่ไหมคะแล้วใส่อะไรต่อนะคะ
เทียมครับ แล้วก็ใช้โป๊ กระเทียม ใช้โป๊ะ
เต้าหู้ครับ เต้าหู้นะคะนี่เริ่มแล้ว

หอมมากเลยอะคือแค่แบบแค่นี้กลิ่นยังหอมขนาดนี้เลยอะ

ค่ะเส้นเล็กคือจะเป็นเส้นเล็กแบบนี้นะทุกคน

จะไม่ใช่เส้นจันทร์อ้วนใหญ่
ปรุงรสนิดนึงใส่ผงชุรสนิดนึง

ดูนะคะนี่ถั่วคั่วเองนะคะแล้วก็ตำเองใช่ไหม

บอกเลยนะตั้งแต่กินมาร้านนี้เด็ดสุดในย่านนี้นะคะเนี่ย

และเคยมีคนมาขอซื้อสูตรด้วย

คือเมนูเดียวอย่างเดียว

ธรรมดาราคาหกสิบบาท
แต่อันนี้คือผัดไทยพิเศษกากหมูเจ็ดสิบบาท

แต่ที่นี่เขามีเครื่องปรุงให้

เราแทบจะไม่หาได้ทานง่ายแล้วอะทุกคน

คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาชิมความอร่อย

ที่ตั้งอยู่อินธรรมระซอยสี่สิบห้าดินแดง
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับได้อิ่มอร่อยพร้อมเคล็ดลับทำเงินกันไปขนาดนี้
เราก็ขอไปต่อกันอีกหนึ่งอาหารเส้นที่มาพร้อมกับความหอมของน้ำพะโล้
อย่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันบ้างซึ่งเขาบอกว่าที่ร้านนี้เนี่ย
ขายถูกแถมอร่อยจนชื่อเสียงเนี่ยเรื่องลือไปทั้งสมุทรปราการ
แต่จะเป็นที่ไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มาตามหาร้านเป็ดพะโล้ร้านหนึ่งเขาบอกว่าร้านนี้เป็ดพะโล้ขายดีมาก
ขายถูกมากชื่อว่าร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดทุกคน
ขายเป็ดพะโล้นะวันหนึ่งอะอย่างต่ำนะห้าสิบตัว
ขายถูกมากเริ่มต้นชามละสี่สิบบาทแต่ยอดขายต่อวันเนี่ยวันละ สองหมื่น บาท
เขามีเคล็ดลับที่เด็ดอะไรตามไปหาคำตอบข้างในกันจ้า นี่แหละครับร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ร้านเด็ดแห่งสมุทรประการตั้งอยู่ริมถนนศรีนครินทร์
ที่ขึ้นชื่อทั้งเรื่องของความอร่อยและความถูกจนเรียกว่าแทบจะหาไม่ได้แล้วล่ะครับ
ทุกอย่างราคาแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเลยทำให้ติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดครองใจลูกค้า
มีให้เลือกชิมกันได้ตามใจชอบเคล็ดลับของเขาอยู่ที่อะไร

ครับ
เขาบอกว่าร้านแม่เนี่ยใช้เป็ดวันหนึ่งเนี่ยต่ำนี่ห้าสิบตัวนะ

ถ้าพีคก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบค่ะ
โอ้โหช่วงพีคก็คือหกสิบเจ็ดสิบตัว

ช่วงเทศกาลอย่างตุดจีนศาสตร์จีนอย่างนี้ค่ะแม่

พันตัวอันนี้ต้องสั่งล่วงหน้านะ ใช่สั่งล่วงหน้า
แต่ว่าวันทั่วไปที่ทำขาย ประมาณ ห้าสิบ ตัวรายได้ก็อยู่ที่วันละ ปกติห้าสิบตัว ประมาณสอง สองหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท ใช่ แม่ขายชามละเท่าไหร่คะ สี่สิบ

ที่นี่มีข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยว
แล้วคือสั่งเป็ดสับเป็นจานได้ไหมแม่

มีไส้มีตับมีกลิ่นค่ะ
แล้วเครื่องในอะไรขายดีคะแม่

ปอนด์หนึ่งก็สิบแปดโลค่ะ

โอ้เยอะมากนี่เฉพาะปิดเป็ดตุ๋น
ตอนนี้ทุกคนเรามาเที่ยงตรง
ซึ่งร้านคนแน่นมาก
อีกนิดนึงถ้าถามเยอะแม่จะเอามีดสับแล้วนะคะ
แต่ว่าจริงตอนกลางวันแม่จะขายตรงนี้ถูกไหม

ก็คือบ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืน

คำถามนะแม่นอนตอนไหน

ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ

แม่เราเอาสูตรการทำเป็ดพะโล้มาจากไหน
พ่อพ่ออ่านอยู่แล้วค่ะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูจะขออนุญาต

แหมอยากรู้เคล็ดลับขึ้นมาเลยนะครับ

เดี๋ยวเรากลับมาพบกันช่วงหน้า

แต่ลูกค้าคือเป็นเด็กแค่อายุสองขวบเองนะ
ขอไปอยู่บ้านด้วยได้ไหม
ช่วยด้วย
ฐีป้ายแดงตึนตึนตึน
ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดงตอนนี้ก็ได้เวลาล้วงเคล็ดลับการต้มเป็ดพะโล้ของร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ที่เรียกว่าเด็ดไปทั่วทั้งสมุทรปราการซึ่งวัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไงบ้างนั้น
ต้องให้เป็นหน้าที่ของพี่อันสามีของพี่ติ๋มนั่นเองเราตามน้องใบตองบุกหลังบ้าน
ไปดูกันเลยครับ อ่าขั้นตอนการทำเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือต้มน้ำใช่ไหมพ่อ โอเคมาเลย เริ่มจากใส่อะไรคะ ใช่
ขอตัวนี้ลงกันเลยนะ อ่าใส่ผงชูรสลงไปก่อนอันดับแรกนะคะ
โป๊ยกั๊ก โป๊ยกั๊กอันนี้จวงเกียว อ่า แล้วก็ลงไปต้มอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ใส่ไปเลย อบเชยอ่าอบเชยใส่ค่ะ จ้า
น้ำเกลือเพื่อนยากลงไปค่ะ ลงเลยนะหมดเลยนะ เกลือ
อันนี้ผงพะโล้ อันนี้ต่อการต้มเป็ดกี่ตัวพ่อ ใช่
สิบถึงสิบห้าตัว น้ำตา สิบถึงสิบห้าตัวโอเคตามด้วย
ระวังเต็นใส่ตัวด้วยจ้ะน้ำมันหอย แล้วก็เห็ดหอม น้ำมันหอย
ใส่เลยเหรอ สาวเอาแต่ดอกซอสขาวสองขวดซอสดำหนึ่งขวด
ซอสดำหนึ่งขวดไม่แน่ใจว่าอะไรบ้างเทไปเลยพร้อมกัน ใส่ได้เลย
น้องลงไปเลยนะ นี้เหรอพ่อต้มนานแค่ไหน ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
ซึ่งพอเป็ดสุกได้ที่แล้วก็จะเอาขึ้นมาผึ่งให้เสด็จน้ำ
ก็พร้อมเอาไปสับขายที่หน้าร้านได้แล้วล่ะครับแต่ทีเด็ดของร้านยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ
ยังมีเป็ดตุ๋นซึ่งก็จะใช้น้ำพะโลที่ได้จากการต้มเป็ดนี่แหละครับ
มาทำต่อโดยจะเพิ่มเครื่องปรุงให้เข้มข้นขึ้นไปอีก
ประกอบด้วยผงชูรสผงปรุงรสสามเกลอน้ำตาลปี๊บซอสปรุงรส
เห็ดหอมและน้ำมันหอยแล้วก็ทำการตุ๋นไว้อีกหนึ่งชั่วโมง
ก็จะได้เป็ดตุ๋นเนื้อนิ่มกลิ่นหอมฉุยให้ได้ชิมกันแล้วล่ะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้ลูกค้าติดใจกันเป็นพิเศษ
นั่นก็คือน้ำราดเป็ดสับ ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไง
ให้พี่ติ๋มช่วยบอกหน่อยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวถามวัตถุดิบก่อนนะแม่เนาะ
อ่า น้ำอันนี้ก็คือเอามาจากที่เราต้มเป็ดน้ำเดือดเดือด น้ำอันนี้
แล้วตักมาใส่ในหม้อใช่ค่ะ โอเคอ้าวลุยเลย
น้ำตาลเลยครับต่อด้วยสามเกลอสามเกลอค่ะ
เอ่อเห็ดหอม เห็ดหอมนี่ต้องหั่น น้ำมันหอยก็ลงไป น้ำมันหอย ครับ
อันนี้ อันนี้ฝาเขียว ฝาเขียวนะ อันนี้เป็นผงปรุงรส
คือต้องให้มันเดือดก่อนค่อยใส่แป้งมันนะทุกคน
ไว้ให้เดือดนะคุณผู้ชมและหลังจากนี้ก็
ได้เวลาไปชิมกันแล้วค่ะ ได้รู้เคล็ดลับกันไปสักขนาดนี้
ก็ได้เวลาที่จะมาพิสูจน์ความอร่อยกันแล้วแต่ครั้นจะให้น้องใบตองชิมคนเดียว
มาช่วยยืนยันกันดีกว่าว่าเป็ดพะโล้และเมนูอื่นของพี่ติ๋มจะเด็ดขนาดไหน

ได้ข่าวว่าร้อนมากและจะบอกว่า

ก็เลยเชิญพี่อันมาร่วมรับประทานเป็ดกาบไปด้วยกัน

อันนี้เป็นน้ำพะโล้เป็ดพะโล้ทุกคน

เป็ดตุ๋นที่บอกก็คือจะเป็นตัวปีกบนเป็ดอะค่ะ
อ่าสดชื่นไหม

จริงนะแค่ชิมน้ำซุปก็รู้เรื่องแล้ว

ใช่ไหมหลายๆคนจะเรียกบะหมี่แบน อืม เส้นบะหมี่อ

จริงจริงจริงจริง เพราะมีความเค็มนิดนิด
แล้วเนื้อเนื้อกับหนังนี่คือร่อนเลยนะ

กินได้ทุกวันเลยนะเมนูเนี้ย ถูกต้องกินได้ทุกวัน เตี๋ยวเป็ดใช่ไหม มาลองเมนูแห้งหน่อยไหม อืมเป็นเล็กแห้ง เป็นไง

มันก็จะหอมหอมซีอิ๊วนิดนึงแล้วมันเข้ากับเป็ดพะโล้อะ

เขาลวกมาพอดีมันไม่ได้เหนียวมาก

ไม่ต้องอะไรเลยแค่แค่ดูดแล้วใช้ลิ้นคลึงคุณก็ฟินแล้ว
กลิ่นกลิ่นนุ่มมากมันจะหวานนิดนิด
เหมือนน้ำพะโล้ หวานกว่า อืมโอเคเดี๋ยวกินต่อก่อน
แม่ชิมกันจริงกันจังขนาดนี้ก็การันตีได้เลยนะครับว่า
อร่อยยืนหนึ่งจริงจริงแต่ใครจะเชื่อล่ะครับว่า
ก่อนที่ร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะกลายมาเป็นร้านเด็ดขายดีแบบขึ้นหิ้งแบบนี้
ก็เคยผ่านอุปสรรคมาไม่ใช่น้อยเพราะคุณพ่อของพี่ติ๋ม
เคยสร้างหนี้เอาไว้มากมายท่วมหัวเรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไง
ให้พี่ติ๋มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือตอนนั้นแกสร้างหนี้เยอะ มีแต่เล่นการพนันเล่นหวยทุกอย่าง
ผู้หญิงพนันหวยเหล้า

สร้างหนี้เอาไว้เหรอ เยอะไหมคะ? ใช่ค่ะ
อืมเจ็ดแสนกว่า
ยืมนอกระบบ นอกระบบร้อยละยี่สิบ
ขออนุญาตถามถึงแล้วทางฝั่งคุณแม่ล่ะ
คุณแม่แกโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ปีห้าสี่แกต้องผ่าตัดสามอย่างเลยรวมกัน
ไทรอยด์แล้วก็เส้นกระดูกทับ
แต่ต้องกินยาตลอดชีวิต
ทุกวันนี้ก็ยังกินยา กินยาเพื่อกดอาการไว้อะค่ะ นี่ก็
แต่มานึกถึงแกคือถ้าเราไป

เคยถือโทษโกรธเขาสักนิดไหม?

ก็มีบ้างแหละแต่ว่าทำอะไรไม่ได้

มีใครเคยรู้ไหมว่าสิ่งนี้เคยเกิด

แต่ย่าที่แกอยู่กับเราอะ

เราจ่ายหนี้วันเท่าไหร่คะตอนนั้นจำได้ไหม
ตอนนั้นตกเดือนหนึ่งเกือบสี่พันเพราะว่ามันร้อยละยี่

หนี้สินที่มีอยู่ก็ใช้ให้หมดแล้ว

ก็คือไม่มีอะไรติดค้างที่อยากจะบอก

เต็มความสามารถของลูกคนหนึ่งแล้ว ใช่
จนผ่านมาพ่ออันก็เป็นจุดเปลี่ยน
ที่ทำให้ชีวิตเรามาถึงวันนี้ ใช่ค่ะใช่

รู้จักแกแกขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ลองชิมแก

ใช่ขายอยู่ที่อายุทยา
เดี๋ยวหนูเชิญพ่ออันมาพูดคุยด้วยเลยดีกว่า

สวัสดีพ่ออั๋นครับ รู้จักกันยังไงจากน้อง

จากที่ผมย้ายมาจากอายุทยามาขายที่สมุทรประการเนี่ย
ก็พอดีเจอแม่ติ๋มเขาว่างอยู่อะไรอย่างนี้ก็ให้มาช่วยงาน

ตอนนั้นคือคุยกับแกถ้าจะจีบ เรามีหนี้นะ
แกก็บอกว่าไม่เป็นไร มีหนี้ก็ไม่เป็นไร

ใช่ช่วยกันไปเพราะว่าเราสองคนเริ่มจากศูนย์มาเลย
ตอนแรกเป็นเพลิงเล็กพอโดนโดนเขาไล่ที่แล้วก็ขยับมาเรื่อย

เปลี่ยนเลยก็คือเราก็ไม่รู้หรอก
เพราะว่าหนึ่งพอเรามาอยู่ได้สักปีสองปีอย่างนี้
เด็กอะหรือว่าคนในร้านอย่างเงี้ย
มาเจอของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ

แต่ลูกค้าคือเป็นเด็กแค่อายุสองขวบเองนะ
คือเห็นเด็กว่าวิ่งเล่น

คุยกันเลยเหรอ?

ในส่วนตัวผมผมก็ไม่แน่ใจเนี่ย
แต่เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านบนเนี่ย

อยู่ข้างบนข้างบนหอคอยนี่แหละ
แบบปาฏิหาริย์เลยอะ

เป็ดเจ็ดสิบตัวเนี่ยขอให้ขายหมดนะ

ไม่ทุกวันเราเฉพาะวันพระ ให้พวงมาลัยให้ข้าว เดี๋ยวจะซื้อรถให้ ก็ได้จริง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไปคันหนึ่ง แล้วรถที่ซื้อคือ รถของเล่นเหรอ พ่อบอกว่าตอนนั้นพอขอ
แล้วเอารถของเล่นไปถวายแล้วเกิดเหตุการณ์อะไร
ก็พอ ลงมาข้างล่างพักของเสร็จ รถอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยแต่ลงมาข้าง
ล่าง รถลงมาอยู่ข้างล่าง ใช่ ก็วิ่งอย่างเงี้ย วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย ใช่ คืออะ รถลงมาอยู่ที่พื้น วืดวืดวืดอย่างเงี้ยเหรอ ส่วนใหญ่ก็คือ แล้ววิ่งด้วยเหรอฮะ ใช่
ขอเรื่องค้าขาย เคยขอเรื่องอื่นไหมเรื่องโชคลาภ ใช่
คลาภเขาไม่ให้เรามั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่า
ทำให้ร้านมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่ออย่างเดียว ความขยัน ความอดทน แล้วก็การไม่หยุดนิ่ง พัฒนาปรับสูตรไปเรื่อยๆ แม่ ใช่ ขยันใช่
ใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะใช้หนี้
ประมาณจากการขายของเอ่อขายของมาประมาณสี่

หมดแล้ว สุดยอดเลยอะ ใช่หมดแล้ว
มันมันเหมือนฝันเหมือนกันนะ
จากวันที่เรามืดแปดด้าน

วันนี้น้ำพักน้ำแรงที่เราลงทุนเหนื่อยมา

ทุกอย่างที่มีถ้าไม่มีเขาก็เราก็ไม่มีวันนี้
เก่งสามารถที่จะดึงเราขึ้นมาได้ เราก็ ไม่มีเหมือนกัน
มีหนี้มีสินเหมือนกัน คือสู้กันมาสู้กันมาตลอด
น่ารักมากคือช่วยกันจับมือกันประคับประคองจนทุกวันนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ
เราเปิดหกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงแล้วก็บ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืน
ขอบคุณ ค่ะ หนู ทำอันนี้มาบขอบคุณ ครับเมื่อกี้หนูเข้าครัวนิ่มให้จานที่หนูทำใช่ไหม
หนูทำน้ำราดพี่เสิร์ฟทุกจานเลย

ไม่กินละ อ๋อ เริ่มต้นด้วย การว่างอยู่อ๋อ ตอนแรก รู้จักจากจากน้องสาว

มีแฟนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเธอไม่ว่างไง